อัปเดตเรื่องสาวในวงการกันบ้างค่ะ
รวบตึงแต่ไม่ถึงกับแน่นนะคะ
พาเรทกันมาเลยสามสาวสามคนนะคะ

ร อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย

ฮายงงคุณหมอก็งงด้วยเหมือนกัน
เรื่องมันมีอยู่ว่าแม่ฮายมีอาการระคายเคืองในตา

เฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างอยู่ที่ลูกตาขาวอะ

เพราะตัวเองเนี่ยต้องทำมาหากินอยู่บนเวทีไงเจอไฟมันส่องหน้า
ไม่รู้ว่าจะยิ่งทำให้อักเสบหรือเปล่า
พอไปหาคุณหมอค่ะหมอก็ยังระบุชัดเจนไม่ได้นะว่าเป็นอะไร
มีเพียงแต่วิธีการดูแลรักษาเท่านั้นคือแบบประคองไปก่อน
แต่ยังไม่รู้วิธีรักษาเพราะไม่รู้เป็นอะไร
ไปฟังเสียงจากแม่ฮายกันค่ะ คุณหมอแล้วมันเกิดจากอะไรความดันตาไหมหรือว่าเราตาแห้งหรือว่าเราอดนอนมากเรานอนไม่พอ มันอาจเป็นไปได้ค่ะ สรุปว่าตาเป็นอะไร อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย ไม่รู้ไม่รู้ทุกวันยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรเรากลัวว่า ตาเราแห้งพอตาเราแห้งแล้วมันอาจจะเดี๋ยวมันก็จะลามเป็นต้อเป็นอะไรเนี่ยเราก็ถามว่ามันเป็น
ไม่ใช่ค่ะมันสามารถเป็นได้ก็อยู่แต่คำนี้

เอาไงดีครับคุณหมอ เออคุณหมอจะเอายังไง

จริงพวกเราก็ต้องระวังนะ เออนะคะ
คุณผู้ชมค่ะยังอยู่กันที่เรื่องเมาส์มอยนะแต่ว่าไม่วีนไม่อารมณ์เสียเท่าแม่ฮายแล้วนะคุณผู้ชม
เรากำลังพูดถึงพี่แอนทองประสมค่ะ
หลังจากที่เป็นผู้จัดละครเรื่องแค้นได้แม่แอฟมาร่วมงานด้วย
เราทราบเรื่องที่พี่แอนเขาละลายพฤติกรรมแม่แอฟไง

อย่างเช่นการหยิบของก็เวลาจะนั่งก็นั่งหยิบลงไป
การนั่งการอะไรอย่างนี้ใดเนาะ

ถึงขนาดออกปากไปถึงผู้จัดหลายท่านเลยนะ
หากจะนำละครทองเนื้อก้าวมารีเมคอีกครั้ง

นอนไปฟังพี่แอนเนี่ยเขาเมาส์แม่แอฟกันค่ะ

เขาไม่ดีหรือเปล่าว่าเขาเป็นแอปทักษะออน

เขาก็ไม่ได้พูดแล้วเขาก็พี่แอนเอาคุณแก้วเหรอครับ
แต่พี่ไหวเต็มที่ได้แค่สามแก้วนะ

เขาคือลำยองภาคสองเชิญติดต่อแอปทักษะออนเล่นนะคะ

แต่อีเนี่ยอีเนี่ยไปแล้วเออนึกออกไหมอะไรอย่างเงี้ย เออเพิ่งทราบเหมือนกันนะคะ เออนะอะคุณผู้ชมค่ะ อะปิดท้ายนะคะ ด้วยข่าวเซอร์ไพรส์ของนางเอกเชอรี่เข็ม อืม
มาสอนละกันคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าใครที่เราติดตามผลงานของพี่เชอรี่

เออนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องรออีกต่อไปแล้ว
เดี๋ยวกำลังจะมีผลงานให้ได้ชมกัน

พฤศจิกายนพี่เชอรี่เนี่ยเขา

แต่ยังไม่ขอระบุรายละเอียดนะเขาบอกไม่ได้มาก

ก็พยายามแงะพยายามแซะแล้วพยายามแคะเข้าไปแล้ว
หลุดไหม เอาเหรอ เออ ไม่หลุดเลย จ้ะเขา แข็งจิตเขาแข็งมาก จิตเขาแข็งจิตเขา แข็ง
พระเอกแต่ว่าบอกได้แบบบางส่วนพระเอกเนี่ยเป็นพระเอกรุ่นน้อง
เป็นละครเป็นพล็อตเรื่องแบบที่เขาเขียนขึ้นมาใหม่เลย
ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้พี่เชอรี่เขาตัดสินใจรับเรื่องนี้เลยนะ
เป็นการคัมแบ็คละครในรอบแปดปีเลยค่ะ
เรื่องล่าสุดที่เล่นไว้คือเรื่องเลือดมังกรตอนกระทิง
ดีเลยนะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่เชอรี่หน่อยค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวค่ะใช่ใช่ก็เป็นน่าจะเป็นเรื่องที่มีเนื้อหาที่สะท้อนสังคมปัจจุบัน
รู้สึกว่าแบบอ่านแล้วเห็นตัวเองที่จะเล่นเรื่องนี้
คือเมื่อวานเนี้ยก็ได้ไปแบบเหมือนทำเวิร์คชอปที่ที่เกี่ยวกับอาชีพในเรื่องนี้แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย

ด้วยเรื่องกล้องเรื่องอะไรต่างทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว อืม
ดูเพราะว่าหลายคนคิดถึงการแสดงของพี่เชอรี่นะ
ไม่ใช่พี่เชอรี่ใช่พี่เชอรี่เขาไปอยู่นาไปทำข้าวไปฝัดข้าวอยู่